รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพ่อ

อบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก
อบตมหาสนุกมาแล้วครับ
กลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันอาทิตย์

ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

เรามีความน่ารักคึกคัก

คู่หูคู่นี้

สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้า
แห่งความคื้นเครงทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง กับรายการอบตมหาสนุก
และแน่นอนนะครับผมตอนนี้นะครับ
โอ้โห มาที่นี่นะครับผม มีความสุขมาก ๆ เลย
มีเด็กน้อยมาเป่าเขาเรียกเป่าอะไรครับสากใช่ไหมครับ

สอนรามแล้วน้องเราชื่อ

สอนรามกับสอนรักแล้วทำไมถึงมาเล่นทำเป็ดลูก
ก็คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับผมก็คือ
ยังไม่ได้ตอบทำไมถึงชอบมาเล่นทำเป็ด
แป๊บแป๊บแป๊บทำไมไม่ตีกลองเล่นกีตาร์
เพราะว่าตอนนั้นผมได้ไปฟังวงออเคสตราเล่นนะครับ
แล้วแบบผมชอบแบบเสียงของทรัมเป็ตอะครับ
พ่อแม่ผมก็สนับสนุนอยากจะให้เล่นทรัมเป็ตเหมือนกันครับ

เพลงอะไรบ้างเพลงที่เราชอบมีไหม

ลองหน่อย โอ้โห คุณพระช่วย
เก่งจริงครับตัวแค่เนี้ย

อย่างเพลงพระราชนิพลได้ด้วย
แล้วไม่ใช่ว่าเป่าได้เฉยนะ

และเข้ากันดีเป็นที่สุดแบบนี้เลย
มากเลยอะ พอฟังเพลงนะแล้วรู้สึกว่า

เด็กที่ได้ยินเพลงนี้แล้วก็รู้สึกกับ

แล้วก็ชอบมันรู้สึกภูมิใจนะแล้วพวกเราเป็นไงพร้อมไหมครับ
นี่สุดยอดเลยเก่งมากลูกแล้วต่อไปเราอาจจะได้ ชื่นชมกับศิลปินตัวน้อยๆวันนี้นะครับ
วันข้างหน้าอาจจะเป็นศิลปินระดับชาติ
ขอบคุณมากๆนะครับ สอนรามสอนรักนะครับ
และที่ผมมายืนท่านอาจจะสงสัยว่าผมยืนอยู่ที่นี่ที่ไหนนะครับ
เป็นที่ที่หนึ่งในประเทศไทยที่มีงานศิลปะอันมีคุณค่า
มีตุ๊กตาปั้นชาววังที่ขึ้นชื่อที่สุดในประเทศไทย
ผมอยู่ที่นี่ครับอบตบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอ
แล้ววันนี้ครับผมมีผู้ที่เชี่ยวชาญด้านงานศิลปะ
เขาเป็นคนท้องถิ่นที่นี่ครับเขาจะเดินเท้ามาไม่ได้
เขาบอกว่าเขาต้องขี่ม้ามา เขาขี่ม้ามาในรายการของเราครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณฝันดี
มารายการอบตมหาสนุกทั้งที
จะให้มาแบบธรรมดาไม่ได้ใช้ไหมล่ะครับพี่ใหญ่
ต้องขี่ม้ามาให้เท่ๆแบบนี้
ครับ พี่ครับ อ่า เวลาขี่ม้าเนี่ยเขาต้องโยกแตงแตง อะไรครับ

พอดีผมมาอยู่แถวอ่างทอง เวลาเดินทางมันต้องใช้ความเร็วหน่อยครับ

ทำไมครับ คุยกับสาวๆด้านนู้นอยู่

ดูลักษณะแก่กว่าแม่ของคุณอีกนะครับ

ไม่แก่สวยเมื่อกี้ทักทายกันอยู่ โอ้พ่อหนุ่มเอ้ย ทำไมดูหน้าตาเด็กจังเลยอะ สวย เออ เอ

ผมก็บอกถ้าป้าลองดูในตู้เย็นกับในโอ่งเนี่ย
ก็จะดูดีกว่านี้อีกเยอะเลย
จะมีความสุขกว่านี้ จะดู ดีมาก ใช่

อันนี้คือม้าของที่นี่ครับ
มามาอย่าอย่าอย่าดึงม้าแรง
เวลาเวลาเขาเล่นเขายกใหญ่
ได้ข่าวว่าคุณไปเปิดร้านเลิศอะไรอยู่เชียงใหม่

เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะดูของฝีมือของที่นี่ไปด้วย พอ อ่า นี่
บอกว่าจะมาให้ดูของที่เขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่ป่าโมก
มีที่เดียวที่แบบได้รับรางวัล
ขายที่ไหนร้านนั้นรวย เอ

ของดีของเด็ดของบางเสด็จนะครับไม่ได้มีเท่านี้

เยอะแยะมหาศาลไปชมกันเลยครับ
อบตมหาสนุกวันนี้
มุ่งหน้ามายังตำบลที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
จากกรุงเทพมหานครเลยนะครับ

แม่น่ารักเสียงใสแจ๋วกันทุกคนเลยนะจ๊ะ
ที่นี่เขามีทั้งหมดหกหมู่บ้านเจ็ดร้อยหกสิบหกครัวเรือน
และมีประชากรรวมทั้งหมด สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คนแน่
เป็นตำบลแห่งการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยนะจ๊ะ
ผมนายกองค์การบริหารส่วนตะบนบางเสด็จ
วันนี้จะพาไปดูของดีของเด็ดในตำบลบางเสด็จ

ว้าวนี่แหละครับ
ที่แรกที่ท่านนายกอบตอยากนำเสนอนั่นก็คือ
แหล่งทำเรือจำลองโบราณของคุณตายิ่งสนเสริม
ที่ยังคงสืบทอดการทำเรือจำลองโบราณมานับสิบปีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมดูสิครับต้องใช้ความปราณีตและละเอียดอ่อนมากๆเลย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ

หนึ่งชิ้นงานที่ท่านนายกอยากให้เราเห็นนั่นก็คือ
บ้านทรงไทยจำลองหลังนี้เลยครับ
ที่ย่อแบบมาจากบ้านทรงไทยจริง
ซึ่งเป็นงานฝีมือของกลุ่มบ้านทรงไทยจำลองหมู่หก
ที่เขาทำกันมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
หากท่านใดสนใจจะมาดูหรือจะมาอุดหนุนก็แวะกันมาได้เลย

รอบนี้เรามาดูงานปั้นกันดีกว่าเชิญเลยครับ
ถึงแล้วนะครับศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ
โครงการในพระบรมราชินยานุเคราะห์
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้น

ที่บริเวณวัดท่าสุธาวาส
เพื่อเป็นแหล่งส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านในชุมชนนั่นเองครับ
ตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยจะปั้นด้วยมือทั้งหมดครับ
ดินที่นำมาปั้นจะต้องเป็นดินเหนียวเนื้อละเอียดเท่านั้น
บอกเลยครับว่าตุ๊กตาชาววังที่นี่เนี่ยไม่มีแป้นพิมพ์ไม่มีแบบโอ้โห
งานนี้เนี่ยใช้หัวใจและประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ
ส่วนใหญ่จะสื่อให้เห็นถึงความเป็นไทยพื้นบ้านโบราณ
การละเล่นโบราณทั้งหมดเลยล่ะครับ
การได้ชมผลงานการปั้นตุ๊กตารูปช้างฝีพระหัตถ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีและฝีพระหัตถ์ในพระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาครับ
ซึ่งตอนนี้ที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังก็ได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์
ที่นักท่องเที่ยวสามารถชมการสาธิตการทำตุ๊กตาชาววัง
และกลายเป็นแหล่งสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกด้วยล่ะ
ครับ ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จค่ะ เอา
ไหนก็อยู่ในวัดท่าสุธาวาสกันแล้ว
ขอแวะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ตำบลกันสักหน่อยนะครับ
ที่นี่โบสถ์วัดท่าสุธาวาส ข้างในมีภาพฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โอ้โห งดงามจริงๆเลยนะครับ
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยลองมาเรียนรู้แวะมาเที่ยว
และมาสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนในตำบลบางเสด็จกันนะครับ

อย่างที่น่าบันทึกไว้ในความทรงจำนั่นเองนะครับ
อย่าลืมแวะมาเที่ยวตำบลบางเสด็จกันเยอะนะครับ

ก็ดูดิแหลมจั่วเจออะไรเนี่ย

ก็ว่าไปนั่นจริงแล้วที่จะทำให้ตาบอดน่าจะเป็นเพราะความสวยงาม
ของบ้านเรือนไทยจำลองนี้มากกว่าล่ะครับ ว่าแต่เอาบ้านเรือนไทยและตุ๊กตาจิ๋วมาโชว์แบบนี้ก็ดีอยู่นะ
แต่จะดียิ่งขึ้นไปอีกถ้ามีใครสักคนมาช่วยอธิบายเพิ่มเติม
จริงไหมล่ะครับพี่ลิง ไปพบกับผู้มีความรู้ทางนี้ครับ
เป็นคนท้องถิ่น เป็นคนที่ทั้งอบตนี่แม่ รู้จักแล้วก็ชื่นชมเขาเป็นอย่างมากครับ รู้จัก
ท่านนายกอบตบางเสด็จนายกวิทยาคมคาย
มาแล้วครับท่านนายกของเราเฮ้ยท่านนายกอบตของเรา
แต่ดูดีๆท่านไม่ได้มาธรรมดานะครับนั่นวิ่งถืออะไรมาด้วย

ของดีของเด็ดบางเสด็จมาฝากครับ
นี่ตุ๊กตาชาววังของบางเสด็จ
ขอขอดูหน่อย อันนี้คือพี่ลิงเหรอครับ

เหมือนเลยมีทรงผมทรงผมอะไรด้วยอะแล้วใส่ชุดอะไรเงี้ย

ฮะ มีอันเดียวในโลกตัวเดียวในโลก

ยายเขาให้แล้วอย่าพูดไป

ท่านนายกอันนี้เดี๋ยวนี้ยังใช้
เขาเรียกอะไรเป็นดินเหนียวอยู่ไหม
ใช่ ตอนนี้ก็ใช้ดินของพื้นบ้านเรา
ซึ่งเป็น ดินเหนียวที่อยู่ในท้องถิ่น อ่า

เนื่องจากว่ามันไม่เหนียวปั้นยาก
ที่ทั่วๆไปเนี่ยเป็นดินทรายซะบ้าง
ดิน ขี้เป็ด ดินเหนียวก็อาจจะคุณสมบัติไม่ดี

คือถ้าบางเสด็จนี่ต้องดินที่นี่เลย เผา ที่นี่
แป๊บเดียวเนี่ยแบบว่าเป็นโครง สวยใช้งานใช้ใช้ งานได้เลยใช้ได้ที่นี่เนี่ย มันไม่ใช่แค่
ดินเหนียวมาปั้นเป็นตุ๊กตาชาววังนะครับ กระเบื้องมุงหลังคาอะไรเงี้ยเขาก็ ทำเป็น อิฐแกร่งอะไรก็ที่นี่ฮะ อิฐแกร่ง

นอกจากของจิ๋วอย่างตุ๊กตาชาววังแล้ว
อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือ
บ้านเรือนไทยหลังจิ๋วที่ตั้งโชว์เด่นเป็นสง่าอยู่นี้
เพราะไปคว้ารางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นมาจากหลายที่
นั่งกิน กันอยู่ ข้างในนี้เรือนนี่นะ ครับคุณผู้ชม เข้าไม้นะเป็นการบากเข้าไป
เสาบากแล้วไม่ได้มาต่อกาวธรรมดานะพี่ใหญ่

ย่อจากจากของจริงมาใส่
ทุกส่วนย่อส่วนมาเหมือนของจริงหมด
ขนาด ตุ๊กตาก็เหมือนกันก็ย่อส่วนจากคนลงมาเล็กกระจิ๋ว หลิว นะครับผม มามา ที่นี่อืมฮะ
ถ้าผมสนใจอยากจะซื้อมันแพงไหมอะ

ว้ายคุณพระช่วย
บาทแม่ก็งานละเอียดสักขนาดนี้ไม่แพงหรอกนะ
ส่วนใครที่สนใจแต่เบี้ยน้อยหอยน้อย
ก็ซื้อตุ๊กตาชาววังตัวจิ๋วไปแทนกันได้นะครับ
แล้วอย่างตุ๊กตาตุ๊กตา ตัวหนึ่งเท่าไหร่ฮะอย่างเงี้ย
ตัวหนึ่งก็สิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่ขนาด
ไซส์ ไซส์ ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยอย่างนี้ขอย อย่าง นี้นะฮะ ก็สิบห้า บาท
อย่างนี้ นี่ดูขนาดมือกับตุ๊กตาก็แบบอย่างเงี้ยสิบห้าบาท

เอาละโอ้โหเรียกว่าสุดยอด

ครับ โอ้โหไม่ต้องน้อยใจไปครับพี่ใหญ่
พี่ลิงเขาเตรียมไว้ให้แล้วนี่เลย

มีศิลปะโอ้โหตั้งแต่เปิดรายการเรามาจนมาถึงตอนนี้

อบตขอโชว์มีอะไรมาโชว์พวกเราหน่อยไหมครับ
วันนี้มีเพลงเกี่ยวข้าว
ที่จะโชว์ให้กับผู้ชมได้รับชมกัน

เนื้อร้องโดยเฉพาะพิเศษในวันนี้ครับ
เพลงเกี่ยวข้าวแบบพิเศษมีที่นี่ที่เดียวจะ
เศษอย่างไรพักสักครู่แล้วรีบกลับมาช่วงหน้าห้าม
พลาดกับอบตขอโชว์ครับ อบต.